สุดสัปดาห์นี้นะครับแฟนบอลรวมทั้งชาวเมืองเลสเตอร์
เตรียมจัดพิธีไว้อะไรให้กับนายวิชัยศรีวัฒนประภา
ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่จะเจอกับเบิร์นสลีย์ครับ
เลสเตอร์อันดับ สิบ เปิดบ้านเจอกับเบิร์นสลีย์อันดับ สิบห้า ในวันเสาร์นี้นะครับ
หลังเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ของนายวิชัยศรีวัฒนประภาตกบริเวณข้างสนาม
เป็นเหตุให้ประธานสโมสรและผู้ช่วยรวมทั้งนักบินเสียชีวิตรวม ห้า คน เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
แฟนบอลก็เตรียมรวมตัวกันบริเวณใจกลางเมืองนะครับ
โดยจะมีการฉายวีดีโอก่อนเกมเริ่ม
ครึ่งหลังนะครับจะสวมยูนิฟอร์มที่มีการพิมพ์รูปดอกป๊อปปี้
เพื่อระลึกถึงทหารอังกฤษที่สละชีพจากการเข้าร่วมสงครามต่าง
หรือวันรำลึกวีรชนซึ่งตรงกับวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนของทุกปี
เลสเตอร์ได้ออกแถลงผ่านเว็บไซต์สโมสรว่าครอบครัวศรีวัฒนประภา
และทุกคนที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้เสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของนายวิชัย
และทุกคนจะไม่ลืมช่วงเวลาที่โศกเศร้าที่สุดของสโมสรเลสเตอร์ด้วยครับ